จะให้ทุกๆคนเนี่ยไม่เครียดไม่อยากให้เครียดก็เรามาเล่าข่าวดีๆสู่กันฟังนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมดีๆโครงการดีๆ เป็นโครงการที่ทางวัดเนี่ยเขาจัดให้ประชาชนเป็นเรื่องราวของรถพระธรรมที่แท้ทรูที่แท้จริงเป็นอย่างไรติดตามเลยนะครับกับคุณชนะอยากเล่า
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปที่วัดแห่งนี้วัดโสมนัสตุ้มท่า จังหวัดพะเยา ร้านดังที่ดังวัดดังเลย
นี่ครับวัดดังครับพาไปที่นี่เห็นไหมประชาชนรวมไปถึงพระที่นี่กำลังแบบว่า เก็บผักกันเลยครับ
เรื่องของเรื่องนะครับต้องกล่าวถึงพระท่านนี้ก่อนนะพระครูใบดิกาทศพลยานเวทีหรือว่าครูบาหนุ่ย
ท่านเนี่ยมาพร้อมกับชาวบ้านร่วมกันปลูกพืชผักสวนครัวหลายชนิด
ไม่ว่าจะเป็นผักกาดผักปุ้งถั่วฝักยาวบวบและผักอื่น
ซึ่งเป็นผักปลอดสารพิษทั้งนั้น
ปลูกเอาไว้ที่วัดแห่งนี้
แล้วที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้
สามารถเก็บผักที่ปลูกไว้เนี่ย
เอาไปทำประกอบอาหาร
แล้วแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในพื้นที่ได้แล้วครับ
รวมไปถึงเอาไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่เข้าวัด
มาทำบุญภายในวัดโสมณัฐด้วยนะฮะ

บรรเทาความทุกข์และช่วยเหลือชาวบ้าน
ที่ได้รับความลำบากจากโควิดสิบเก้า
นี่ครับอาหารรสพระธรรมที่แท้จริง

และแจกให้กับชาวบ้านฟรี
นี่ลูกเด็กเล็กแดงมารับหมดเลย
นี่ครับเนี่ยครับท่ามกลางวิกฤตแบบนี้

เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เขาได้รับความเดือดร้อนนะครับ
ก็เป็นแง่มุมดีเรื่องราวดีของสังคมเล่าสู่กันฟังเนาะ